กรณีที่กลุ่มวัยรุ่นสามคนค่ะ
ขี่ซ้อนสามกันมาขี่มอเตอร์ไซค์
หลบหนีการไล่ล่าของกลุ่มคู่อริ

แล้วปรากฏว่ามอเตอร์ไซค์มันล้มลงสองคนหนีได้
คนขี่มอเตอร์ไซค์ค่ะจมอยู่กับพื้นตรงนั้นแหละ
ปรากฏว่าเขาตามมาทันคู่อริตามมาทัน
จ่อยิงเสียชีวิตเลยนะคะ
วัยรุ่นคนที่เสียชีวิตเนี่ยชื่อว่านายสารวุฒิอายุสิบเจ็ดปี
จุดเกิดเหตุก็คือบริเวณหน้าปั๊มซัสโกสาขาสามโคก
ก่อนถึงสามแยกไฟแดงวัดสิงห์ถนนปฐุมธานีสามโคก
อำเภอสามโคกจังหวัดปฐุมธานี

ตำรวจบอกว่าตอนนี้ยังไม่สามารถจับกลุ่มตัวคนร้ายได้
แต่พยายามที่จะไปรวบรวมพยานหลักฐานโดยเฉพาะ
ไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
แกะดูเส้นทางที่คนร้ายใช้หลบหนีนะคะ

นี่คมแฝกแบบนี้นะคะมีดดาบแบบนี้นะคะ
เจ้าหน้าที่เขาก็เลยเก็บไว้เป็นหลักฐาน
ทีนี้เราไปสอบถามผู้กำกับโรงพักสามโคก
พันธุ์ตำรวจเอกสมเกียจศรีมาคุป
ท่านบอกว่าคือตอนนี้ชุดสืบสวนจังหวัดปฐุมธานี
แล้วก็ชุดสืบสวนโรงพักสามโคก
ก็ลงพื้นที่ไปติดตามไปดูภาพจากกล้องวงจรปิด
ตั้งแต่สะพานปฐุมธานีหนึ่งอำเภอเมืองปฐุมธานี
ไปจนถึงจุดเกิดเหตุที่บริเวณถนนปฐุมธานีสามโคก
หน้าปั๊มจุดเกิดเหตุตรงนี้ไปหมดเลยนะคะ
ไปดูว่ามันมีร่องรอยอะไรบ้างที่พอจะเก็บมาเป็นหลักฐานได้
เบื้องต้นเพื่อนของผู้เสียชีวิตให้การบอกว่า
ไม่รู้ว่ากลุ่มที่มาก่อเหตุเป็นใคร
เพราะกลุ่มของเพื่อนผู้เสียชีวิตก็เคยมีปัญหากับวัยรุ่นหลายที่
คืนวันเกิดเหตุทั้งสามคนขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนสามกันมา
กำลังจะกลับบ้านเพราะมีคนโทรมาบอกว่า
มีกลุ่มวัยรุ่นนำขวดไปปลาใส่หน้าบ้านก็เลยจะไปดู
ขณะที่ขี่มอเตอร์ไซค์มามาเจอกับกลุ่มผู้ก่อเหตุ
แล้วตะโกนด่ากันระหว่างทางกลุ่มผู้ก่อเหตุจึงขี่ไล่ล่า
หลังจากนั้นก็ชักอาวุธปืนมายิงใส่
ขณะนี้นะครับคุณผู้ชมชุดสืบสวนบอกว่าเดี๋ยวไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
เอาล่ะบรรทัศน์สุดท้ายก็คือยังจับกลุ่มคนที่ก่อเหตุไม่ได้